เวลาที่จะถึงงานสำคัญอย่างจะบวชจะรับปริญญาจะแต่งงาน

เหตุการณ์นี้ค่ะว่าที่เจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็ไปกับยาย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตั้งใจจะไปแจกการ์ดแต่งงาน
ปรากฏว่าขากลับคุณผู้ชมเกิดอุบัติเหตุ
คือรถมาพุ่งชนป้ายข้างทาง
คนที่ขี่ว่าที่เจ้าบ่าวนี่เสียชีวิตเลยนะคะ
กลายเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นอยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลเมืองแก่ที่ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ

คนขี่มอเตอร์ไซค์คือนายสุภาชัยงาหอม
อายุยี่สิบสองปีเป็นว่าที่เจ้าบ่าวค่ะ

เลือดนองพื้นอยู่ตรงขอบถนน
ดูสิมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าป้ายโรงพยาบาล

แล้วใกล้กันเนี่ยเจอคุณยายของผู้ตาย
คุณยายอ่อนบุญทวีอายุเจ็ดสิบแล้วอะ

ยายได้รับบาดเจ็บสาหัสร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าขาคุณยายหักคิ้วขวาแตก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำคุณยายส่งโรงพยาบาลสุรินทร์
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสภาพพังยับเยินเลยค่ะ
ตะแคงอยู่ข้างถนนป้ายบอกทางก็หักเสียหายนะคะ
ญาติของผู้ตายญาติของนายสุภาชัยเนี่ย
จากบ้านตั้งใจจะไปแจกการ์ดงานแต่งงาน

งานแต่งงานเขาอีกสิบวันจะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมยี่สิบเจ็ดมีนา
ขี่มอเตอร์ไซค์พายายจะกลับบ้าน
ไม่รู้ว่านายสุประชัยน่ะหลับในหรือเปล่า
แล้วก็รถก็วิ่งตรงพุ่งไปหาป้ายข้างทางชนแบบนี้นะคะ
จากการชนะสูตรพลิกศพของร้อยเวรแล้วก็แพทย์เวรเนี่ย
เองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
แล้วนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้ตายไปเจอคุณแม่

คุณแม่เล่าให้ฟังนะว่าวันเกิดเหตุน่ะ
เห็นรูปของลูกแล้วก็บัตรประชาชนอยู่ในโซเชียล
ก็ยังคิดอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมเอาบัตรประชาชนของลูกมาเรียงแบบนี้
จนคนโทรมาบอกบอกว่าแม่ลูกแม่เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะ
ตอนนั้นแม่ไม่เชื่อว่าลูกจะเกิดอุบัติเหตุอีกสิบวันจะแต่งงานแล้ว
แล้วก็ถามว่าแม่คะแม่มีรางสังหรณ์อะไรไหม
แม่บอกว่าไม่ได้มีรางสังหรณ์ไม่ได้มีการบอกเหตุอะไรเลย
มีแค่ฝันฝันว่ามีญาติมาบอกว่าบ้านรกจังแค่นั้นเอง
ก็ไม่รู้ว่าจะโยงไปถึงเรื่องนี้ยังไงบ้าง
แล้วเราก็เป็นห่วงไงเนี่ยเขาเอาการ์ดแต่งงานให้ดูด้วยนะคะ
เราก็ถามว่าคุณแม่แล้วว่าที่เจ้าสาวแม่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
แม่บอกว่าว่าที่เจ้าสาวเนี่ยนะคบหากับลูกชายมาเจ็ดปีแล้ว
คบตั้งแต่มสี่จนถึงตอนนี้ค่ะ
แล้วฝ่ายว่าที่เจ้าสาวกำลังตั้งท้องอยู่ด้วยนะ

ซึ่งทางตัวคุณแม่เองบอกว่าต้องดูแลลูกสะพ้าย

หลานเกิดมาไม่ได้เห็นหน้าพ่อเลย
เขาไปแจกการ์ดงานแต่ง

เขาก็เออรักทางน้องดีลูกดีเขาก็โอเคอะ
เขาก็มาช่วยงานทุกวันตั้งแต่รู้ข่าวตั้งแต่อะไรเลย

คบกันตั้งแต่เขาเรียนมสามที่
มสามที่โรงเรียนประชาเสริมวิทย์ท่าตูมค่ะ

อืม ทั้งน้องนี่มีน้องด้วยใช่ไหมคะ

โอ้เนี่ยค่ะทีนี้ไปฟังว่าที่เจ้าสาวกันบ้างนะคะ
ซึ่งคุณอนงนาฏสุขแก้วอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอบอกเธอเสียใจมากนะเธอยังทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
ตอนนั้นอึ้งมากหนูร้องไม่ออกเลยหนูไม่รู้ว่าหนู
งวดนั้นแม่แม่
เสียใจมาก ค่ะ

สิบเจ็ดค่ะ ตั้งอายุสิบเจ็ด

ใช่ค่ะเพราะมันแบบมอง
โอ้โหคุณอีกสิบวันจะแต่งงาน
แล้วเรื่องที่บีบหัวใจมากไปกว่านั้นอีกนะ
วันนี้คุณผู้ชมสิบเจ็ดมีนาคมเป็นวันเกิดของคนตายค่ะ

คือมีทั้งงานวันเกิดมีทั้งงานแต่งงานที่ไม่ได้จัดนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะชาปนกิจเลยด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านคุณยายคุณยายที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
คุณยายวัยเจ็ดสิบปีถามว่าอาการของคุณยายเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยายก็ยังอาการโคม่าอยู่เลยนะคะ
คุณหมอยังดูแลคุณยายอย่างใกล้ชิดอยู่
โอ้โหข่าวนี้เป็นข่าวเศร้าอีกข่าวหนึ่งเลยเนาะ